ส่วนความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้ร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบย่านภาษีเจริญนะคะ
ล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมาศาลอาญาธนบุรีอนุมัติหมายจับนายอู้
ชายวัยห้าสิบแปดปีผู้ต้องหาฆ่าเจ้าของร้านแล้วนะคะ
หลังจากที่ถูกเค้นสอบอย่างหนักก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แต่ไม่ได้ขโมยทองคำและไม่ได้เผาอำพรางด้วยนะคะ

ไอ้ตอนที่ไฟไหม้เนี่ยเขายังหายใจอยู่ใช่ไหม เราก็โยนลากเข้าไปในเพลิงเลย โอ้ยทำไมเราไม่คิดจะช่วยเขาทำไมเรา
ก็หมาผมต่อสู้ก็แบบว่าก็ผิดแล้วเห็นแต่เขามีแล้ว ไม่คิดว่า เราผม โมโห โมโหด้วยว่าเขาพาผมไป ตอนนั้นไม่คิดอะไรแล้วคิดว่าจะคิดว่าเขาเป็นศัตรูแล้ว อันนี้เราได้มีการขโมยทรัพย์สินในบ้านของเขาไปด้วยเราได้เราได้เราได้ขโมยเขาไหมครับ เหตุการณ์มันเป็นยังไง
นายอำพลวงเทียนทองหรืออู้
ปริปากสารภาพต่อหน้าตำรวจสนบางขุนเทียน
ว่าลงมือบีบคอนายอนันต์แสงอุไรอายุหกสิบหกปี
เจ้าของร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบย่านภาษีเจริญจนสิ้นใจ

เรื่องที่เขาตั้งใจจะไปทวงพระเครื่องคืนจากนายอนันต์ผู้ตาย
โดยก่อนหน้านี้ได้เอาพระเครื่องจำนวนกว่าสามสิบองค์ไปจำนำไว้
เป็นพระสมเด็จและพระวัดนาคปรก
ผู้ตายให้ราคาจำนำเพียงห้าพันบาท
ระหว่างไปขอไถ่คืนกลับถูกนายอนันต์พูดจาไม่ดีใส่

ผลักนายอนันต์จนล้มหัวกระแทกพื้น

ใช้มือบีบคอจนนายอนันต์ขาดอากาศ

และพยายามลากร่างนายอนันต์เข้าไปในบ้านที่กำลังถูกไฟลุกไหม้
โดยอ้างว่าเตาถ่านในบ้านของนายอนันต์ที่อุ่นอาหาร
ล้มกระเด็นในระหว่างต่อสู้กันก่อนจะหลบหนีกลับบ้าน
ส่วนสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทและพระเลี่ยมทอง

และขณะต่อสู้กับนายอนันต์ก็ไม่ได้เห็นว่านายอนันต์สวมสร้อยทอง
คาดว่าอาจขาดหลุดหายไป
จากคำกล่าวอ้างเรื่องสร้อยคอทองคำและพระเลี่ยมทอง
ทำให้ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของนายอู้
จึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสูบน้ำบริเวณร่องน้ำทิ้ง

เพื่อหาสร้อยคอทองคำพระเลี่ยมทองและภาชนะใส่น้ำมัน
หลังตำรวจสืบทราบว่านายอู้ไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง
แต่ต้องยุติการค้นหาในเวลาสองชั่วโมงครึ่ง

นายอำพลหรืออู้วงเทียนทองวัยห้าสิบแปดปี

ถูกรวบตัวตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้
หลังตำรวจตรวจสอบพบกล้องวงจรปิดในชุมชนวัดนาคปรก
บันทึกภาพในอู้ช่วงเวลาหลังเกิดเหตุไฟไหม้
และมีพยานบุคคลพบเห็นในอู้อยู่กับนายอนันต์ผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
ก่อนถูกเค้นสอบจนยอมรับสารภาพ
กระทั่งค่ำวันนี้นายอู้ถูกสารอาญาธนบุรี
อนุมัติหมายจับและคุมตัวเข้าห้องคุมขังชั่วคราว
ทำให้นางบงกฎอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีน้าของนายอู้
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่นายอู้ตั้งใจจะไปขอถ่ายพระคืน

อาจทำให้ในอู้เกิดความโมโหจึงต้องตัดสินใจก่อเหตุ

ถ้าเขาไม่นั่นเขาไม่สู้เขาก็ตาย

เราก็คิดเอ๊ะทำไมถึงทำไมถึงขนาดนั้นได้ยังไง
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่ายากจนไม่มีจะกิน
ที่ข่าวออกมาตอนก่อนโอ้หาว่าไปป้นเลยอะ
หาว่าเออไปเอาทอง
เขาบอกเขาก็ไม่ได้เอามาเลยทองหายยังไงเขายังไม่รู้เลย
เมืองต้นนายอำพลวงเทียนทองหรือในอู้
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนบาดแผลขีดขวนตามร่างกายของผู้ต้องหา
ยังต้องรอผลตรวจจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ก่อนแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มเติมตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน